หาดไทยในประเภททีมชายครับโอ้โหถือว่าก็ได้ลุ้นเหมือนกันนะ
ทีมชายเนี่ยก็ส่งสองทีมทีมหญิงส่งไปสองทีมนะครับ
ดังนั้นความหวังเนี่ยเขาบอกทีมชายอยากจะให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์
แต่ทีมหญิงเนี่ยหวังอย่างน้อยเนี่ยคือเข้าไปถึงรอบรองแล้วถ้าเข้าชิงได้ยิ่งดี ครับ
สำหรับทีมชายเนี่ยก็ถือว่ามีพวกผู้เล่นหน้าใหม่เป็นยังบลัดแหละ
เข้ามาเสริมทัพในทีมนี้ เพราะฉะนั้นติดตามความพร้อมของพวกเขาได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
ประทีปสุขโตหรือแก๊ปเป็นหนึ่งในทีมชาติวอลเลย์บอลชายหาดไทยที่คว้ารองแชมป์เอเชียเมื่อปี สองพันสิบสี่
ก่อนที่รายการนี้จะเว้นการแข่งขันประเภททีมชายเมื่อปีที่แล้ว แต่การกลับมาของแก๊ปครั้งนี้
โค้ชด้องจ่าเอกสถาพรสว่างเรืองหัวหน้าผู้ฝึกสอน ขอตั้งเป้าหมายไว้เพียงผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย
เนื่องจากแก๊ปเพิ่งจับคู่กับกี้บรรลือนาคประคองนักกีฬาดาวรุ่ง
ว่าตัวเองพลาดตรงไหนอะไรยังไงแล้วก็มาแก้ไข
ตำแหน่งดีเฟนต์เราถูกไหมท่าทางแอคชั่นของเรามันถูกต้องป่ะ
ถ้าไม่ถูกเราก็มาปรับเปลี่ยนลองมาใช้ตอนเราซ้อมดูครับ

ขวาวลำธารหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ตั้งเป้าหมายเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย

ทำให้ผลงานออกมาดีที่สุดครับ
ในเมื่อเราเป็นตัวแทนเขาได้เลือกเราไปแล้ว
มันก็ต้องทำให้ดีที่สุดครับเพื่อว่า มันเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งที่ว่า ได้ไปทำหน้าที่ตรงนี้ก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม หัวหน้าผู้ฝึกสอนเปิดเผยว่าการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่หาดแมนลี่
จัดอันดับมือวางในการลงแข่งขันรายการต่างๆต่อไป

ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ หรือไม่ก็เป็นกาตาร์

ก็ถือว่าสูงแล้วแต่เขาสูงกว่า
เราก็ต้องใช้ความสามารถคือความรวดเร็ว

แล้วก็สิ่งสำคัญเลยเรื่องของพละกำลัง
ตัวนี้เราเสริมอยู่ตลอดเวลาเรื่องพละกำลังนะครับ
ร่วมลุ้นผลงานวอเล็กบอลชายหาดทีมชาติไทย

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี